มาคุณผู้ชมเรื่องของจินตนาการมันสำคัญสำหรับเด็กมากนะคะ
จะพาไปดูจินตนาการในการทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ของหนูน้อยคนนี้
บอกเลยว่าจินตนาการของเขาล้ำเลิศจริง
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ให้คุณดูแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์
จงวาดรูปนาฬิกาที่บอกเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที

ไปดูภาพว่าเด็กทำการบ้านมาส่งคุณครูแบบไหน
เด็กได้วาดรูปนาฬิกาค่ะคุณ
เด็กวาดรูปนาฬิกาซึ่งทำถูกกติกาทุกอย่างเลย
แต่นาฬิกาที่น้องเขาวาดออกมาเป็นแบบนี้ไป ดู ค่ะ แบบไหน ครับ
ดูนะคะ นี่ ฮะ อ้าว
ทำไมคะ ก็คุณครูบอกอะไร
นาฬิกา นาฬิกาบอกเวลาเท่าไหร่

เด็กวาดนาฬิกาดิจิตอลค่ะ
ถูกไหมคะคุณถูกไหมคะ แล้วถูกแล้วไอ้ที่กลมเป็นนาฬิกาแขวนอย่างนั้น
ก็ครูไม่ได้บอกว่าให้วาดนาฬิกาอะไร
ตายแล้วครูขอโทษ คือนาฬิกาเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กๆอะอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นไงคุณนึกออกไหม
นาฬิกาวงกลมที่เป็นเข็มอะอนาล็อกอะใช่ไหมเขาเรียกแบบนี้ใช่ไหม
นั่นแหละเด็กอาจจะไม่รู้แล้วก็คือด้วยความเป็นเด็กอะคุณ
คุณบอกให้ว่านาฬิกาสิบโมงสิบห้าก็นาฬิกาสิบโมงสิบห้า
สิบโมงสิบห้า แต่คุณดูข้างล่างข้างล่างนี่คือตัวอย่าง
เอาจริงนะคุณผู้ชมน้องเขาก็ไม่ได้ทำผิดโจทย์จะไปว่าก็ไม่ได้คุณครูเห็นคุณครูก็หัวเราะนะคะ
คือเขาก็โพสต์ลงไปในเพจครูเพ็ญศรีแบบนี้ครูบอกว่าตอบตรงเป๊ะไม่มีคลาดเคลื่อนเลย
ไม่ผิดแน่นอนแต่เอาเป็นว่า ครูอาจจะต้องอธิบาย ใช่ ไหมว่าจงวาดรูปนาฬิกาแบบอนาล็อกแบบเข็ม ใช่ ไหม
เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันเนี้ยคือด้วยความว่าก็จะว่าน้องก็ไม่ได้เอาเป็นว่าโจทย์อาจจะไม่เคลียร์สำหรับเด็กๆนะคะ
แล้วถ้าคุณเป็นครูคุณจะทำยังไง
ไม่โกรธนะเอาจริงเด็กเขาไม่รู้ คือในเรื่องของจินตนาการที่มันเกี่ยวข้องกับประสบการณ์เนี่ยต่างรุ่นต่างอายุไม่เหมือนกัน
แล้วคือใช่คือเราเข้าใจว่าตอนเราเรียนก็มีเรียนเรื่องการดูนาฬิกาเนาะให้เด็กฝึกดูนาฬิกาแต่ปัจจุบันอะเด็กเขาดูนาฬิกาดิจิตอลไง ใช่ไหม
ต้องเลขหนึ่งใช่ไหม แต่บางคนเรียกเท่าไหร่ ใช่เลขหนึ่ง
สิบสามนาฬิกาผมก็หาไปเถอะไหนอะเลขสิบสาม
ไม่มี เออมันมีแต่สิบสองเอาจริงๆตอนนั้นผมเด็กๆผมไม่รู้อะ มีสิบสอง
แล้วคำถามหลังจากนั้นเวลานัดกันบ่ายคุณจะมากี่โมง

บ่ายคือกี่โมงอะ บ่ายสองไหมบ่ายสาม

บ่ายบ่ายสอง ถ้าเรานัดกันบ่ายเราไม่เจอกันหรอกวันนี้
พูดเรื่องเวลาเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันจริง
ใช่มันก็มีวิธีการต่างกันนะคะ